สาวคนนี้อยู่ที่ระยองเธอเนี่ยชอบทำบุญนะคะ
เจอวิญญาณแม่ชีเดินมาส่งข้าวบวช

เหตุการณ์เป็นยังไงไปฟังเธอเล่าหน่อยค่ะ
โอ้ยแล้วดูบรรยากาศโดยรอบสิคุณชิสา
มันมีซากประหลักหักพังดูเก่าแก่โบราณเลยจริง
ที่นี่คือวัดโขดทิมธารามอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ

คือนางสาวเนธิพาทองทรงวงนะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยมาทำบุญแก้บนที่วัดนี้
หลังจากได้โชคได้ลาบถูกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมา

เธอเจอวิญญาณแม่ชีเดินมาส่งในโบสถ์เก่าแห่งนี้เพื่อที่จะมานั่งสมาธิ
ตอนแรกนี่เข้าใจนะว่าเออเป็นแม่ชีในวัด
เพราะเห็นแว๊บแล้วก็หายไป
แต่พอไปถามหาแม่ชีค่ะว่า
แม่ชีเมื่อสักครู่ที่เดินมาเนี่ยไปไหน
ว่าว่าแม่ชีคนนี้เสียชีวิตไปนานกว่าสิบปีแล้ว
คือตายไปแล้ว แล้วแล้วที่เห็นมันคืออะไร
นั่นน่ะสิคะคืออะไรเธอก็เลยบอกว่าเอาล่ะงั้นตั้งสติ
ก็เลยเอ่ยขอโชคลาภบอกกับแม่ชีว่าถ้าถูกรางวัลจริงด้วยนะ
ก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เธอเลยมีความเชื่อและศรัทธาอย่างมาก แล้ว
จากนั้น มีนายบอยค่ะเด็กวัดนะคะเด็กวัดพาไปพิสูจน์
จุดที่นางสาวเนธิพาไปเจอแม่ชี
ครับ นะคะจุดที่ปรากฏเนี่ยนะคะอยู่ตรงข้ามกับเจ้าแม่ตะเคียนในวิหารหลวงพ่อขาวพอดี
เนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นต้นนี้ไหมส่องดูสิ
ลวดดูลายมันปรากฏว่าเธอบอกเธอเห็นนะเห็นเป็นตัวเลข
ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่สามารถพูดได้เพราะว่ามันแล้วแต่คนจริง
ให้คุณผู้ชมดูเอาเองนะคะหลังจากที่ดูต้นไม้นี่แล้วไปถามรองเจ้าอาวาสวัดโขดทิมธาราม
พระชายศอกินจโนนะคะท่านบอกว่าชาวบ้านหลายคนที่มาที่วัดนี้เจอวิญญาณแม่ชีท่านนี้เสมอแหละ
เดี๋ยวนะเจอจนชินแล้วเหรอ
เป็นประจำนะซึ่งแม่ชีเนี่ยเป็นน้องสาวของอดีตเจ้าอาวาสรูปก่อนหน้านี้

แสดงว่าท่านเองก็ถ้าพูดเรื่องของวิญญาณถ้ามาก็แสดงมาดีนะ
ใช่เป็นห่วงเป็นใย
ใช่ไหมมาดูแลรักษาคุ้มครอง
ต้องใครมาปฏิบัติดีท่านก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้

เดี๋ยวนะครับเคลียร์กันตรงนี้ให้จบนะฮะ
ให้ผมไปเพื่อให้เจอกับวิญญาณแม่ชี

ไม่เป็นไรครับแม่ชีเกรงใจท่านครับ

หรือว่าจะมาปรากฏตัวสำหรับคนที่มีจิตใจดี

คนจิตใจชั่วช้าหยาบคายอย่างผม

ไม่ต้องกลัวนะแต่ปกติคุณชนะเขาเคยฝันว่า

คนที่เดินไปส่งใช่ส่งที่ไหน

ไปดีเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการผมไปดีแน่